ปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่

ค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่

เอาล่ะมาวันนี้

ที่แบบว่าคนเขาแชร์กันเนอะอะไรกัน

เขาบอกห้าสิบกว่าแล้วไปสเต็มเซลล์ร้านไหน

เต็มเลยเนี่ยวันนั้นที่ดูพี่แบบมีผมนิดนึง

อันนั้นคือพอผมมันโดนน้ำแล้วมันจะหยิก

นี่วันนี้แองจี้อินเทรนด์มากนะคะ

เมื่อกี้เชียร์คุณอุ๊กับคุณไผ่

ชอบ
คุณอุหฤทัย โอ้โห อีหนุ่มแต่ฉันเรียก

เรียกว่าวันนี้เนี่ยคุณทรัมป์เองเขาก็ทวิตเตอร์แบบรัว
เตรียมว่าจะประกาศชัยชนะคืนนี้

ใช่สำนักข่าวต่างประเทศก็เกาะติดการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา สองพันยี่สิบ
กองเชียร์รวมทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพักรีพับลิกันนะคะ
แล้วก็โจไบเดนผู้ท้าชิงจากพักเดโมแครต
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังลุ้นระทึกกับการแบบว่านับคะแนน
เพราะว่าในระหว่างช่วงนี้เป็นการนับคะแนนกันอยู่นะคะ
ทางด้านประธานาธิบดีทรัมป์ก็มีการทวิตข้อความแสดงความดีใจ
บอกว่าเขาเตรียมจะประกาศชัยในค่ำคืนนี้

ตอบบอกว่าพวกเรากำลังจะชนะ

เราจะยอมให้ทำอย่างนั้น

ล่าสุดเอาอย่างนี้ดีกว่าผลคะแนนเลือกตั้งตามรัฐของโดนัลดทรัมป์
มีทั้งหมดสองร้อยสิบสามคะแนนในขณะที่โจไบเดนมีอยู่สองร้อยสามสิบหกคะแนน
คือเอาง่ายใครถึงสองร้อยเจ็ดสิบก่อนนั่นคือผู้ชนะถูกต้องไหมฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่พอสมควร
วันนี้ทุกคนต่างชิงไหวพลิบกันว่าจะประกาศใช้ชนะประกาศใช้ชนะ
เพราะอะไรที่เขาจะประกาศจะชนะกันเนี่ยเพราะว่าคะแนนของเขาทะลุสองร้อยแล้ว
ถ้าสมมุติจะนับอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะฮะโจไบเดนเนี่ยไปถึง
เราดูการเบียดกันนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ได้สองร้อยสิบสามแต่ขณะเดียวกันโจไบเดนเนี่ยได้สองร้อย
เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าสมมุติคำว่าทิ้งห่างไหมก็ถือว่าห่างนะก็ถือว่าห่างแล้ว
ณวันนี้ก็ถือว่าห่างพอสมควรแล้วนะฮะในการชนะ
แต่ละเข็มยังนับไม่ร้อย มันยังนับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง เดี๋ยวต้องรอไปดูแต่ว่า ถ้าในมุมของคุณคุณคิดว่า โจไบเดนชนะ
เพราะว่าคะแนนตอนก่อนหน้านี้ในโพลสำรวจต่างนานาก็คือแบบโจไบเดนมีแบบว่าโพลที่คะแนนแบบดีกว่าตลอด
มองว่าน่าจะเป็นไบเดนนะ อืม ถ้าตอนเนี้ยแต่บางบางบางโพลบางสถาบันก็มองว่าอาจจะมีความพลิกล็อก
ก็เป็นไปได้ พลิกล็อกคือกลับไปเป็นของทรัมป์เหรอ ใช่ค่ะ ไม่แต่ตอนเนี้ยคือ
ว่ายังมีกลุ่มที่แบบฐานคะแนนเสียงของคุณทรัมป์ที่ค่อนข้างแน่นหนาเพราะชอบในความเป็นเกรทอเมริกา
แบบว่าแบบเป็นรัฐเดียวใหญ่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอืมใช่คือก็แบบว่าตลอดระยะเวลาทั้งวันเนี้ย
วันนี้โดนัลดทรัมป์เขามีการประกาศเนาะว่าเขาแบบว่าจะประกาศใช้ชนะนะขณะที่หลายรัฐเนี่ย
ต้องยอมรับว่ามันยังนับคะแนนไม่เสร็จจริงคือทั้งสองคนเนี่ยวันนี้เราจะเห็นว่าการใช้สื่อออนไลน์ของเขา
ทั้งคู่มันกลายเป็นว่าทั้งคู่ใช้สื่อออนไลน์สู้กัน เขาต้องทวิตกัน
วิตเตอร์กันถึงขนาดทวิตเตอร์มีการเตือนทรัมป์ไปด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยคุณยังประกาศไม่ได้นะ
ว่าคุณจะชนะอะไรอย่างเงี้ยคือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาแบบว่าเขามั่นใจตั้งแต่บ่ายสองโมงเลย
บ่ายสองโมงเนี่ยเขาบอกเขาเตรียมฉลองกันให้กับชัยชนะแล้วล่ะนะครับ
กับชื่นชมคะแนนเสียงที่ได้รับเนี่ยก็บอกว่าอ้างว่าที่ได้รับเขามั่นใจเพราะว่าเขาดูจากรัฐจอร์เจีย
เขาดูจากรัฐจอร์เจียนะครับแล้วก็นอร์ทคาโรไลน่านะครับแล้วก็แอริโซน่าเนี่ย
เขาบอกเฮ้ยห้ารัฐพวกนี้มันยังไม่ประกาศผลอย่างเป็นทางการไง
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติประกาศแล้วเนี่ยโดนัลดทรัมป์เขาบอกว่าเขาก็มีสิทธิ์ชนะ
เพราะอะไรฮะถ้าสมมุติโดนัลด์ทรัมป์ครั้งนี้แพ้ เขาบอกอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่รู้ครับ อ๋อครับ ได้ครับผม กำลังจะบอก เพราะฉันก็ไปศึกษามา
เขาบอกว่าถ้าโดนัลดทรัมป์แพ้เนี่ยโดนัลดทรัมป์อาจจะโดนขุดคดีหลายคดีเกิดขึ้น
เขาบอกว่าจะโดนขุดคดีหลายคดีเกิดขึ้น
แบบว่าคดีในระหว่างดำรงตำแหน่งอะไรอย่างนี้นึกออกไหมฮะ
ว่าจะมีการการหาความผิดของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขุดขึ้นมาอีกพอสมควร

คุณถามไม่ได้เหรออันนี้ช้าง
แต่อันนี้ เห็นไหม
ลาค่ะลา เป็นลา ลา

ไม่รู้ วันนี้เขาพูดกันทั้งทุกช่องช่องสามก็พูดว่าลักษณะของเออโจไบเดน

แล้วเธอมาถามฉันว่าอะไรฉันก็จะตอบ ผมเป็นคนซื่อผมเป็นคนซื่อ
ก็นี่ไงฉันก็ตอบแบบซื่อโง่ของฉันว่าควาย
ตบ ปากให้ เออ เข้าใจไหมคะควายเธอถามถามมาฉันก็จะตอบ

ไปอีกเรื่องหนึ่งคณะราษดรฮะ อย่าเพิ่งให้เปิดสคริปต์ใจเย็น
เหมาะสำหรับลมหนาวมาเนี่ยนะดีนี่ออร์แกนิคมันตอบโจทย์

เขาต้องเล่นกับดีนี่ก่อนพี่มดบอก

แต่ดีนี่นะเอาอย่างนี้วันนี้เราจะได้เห็นว่ากลุ่มแกนนำนะฮะคณะราษดร ออกมากันหมดแล้ว
แล้วเขาก็มีการออกมาแถลงจุดยืนของเขาพอสมควรที่ว่าโอเคเราจะได้ยินถึงขนาดว่า
คุณชวนหลีกภัยเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเราจะเอาอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาร่วมสมานฉันท์กันไหมมา
หาลือหาทางออกประเทศไทยกันไหมโดยมีคุณอภิษฎคุณอานันต์ปัญญาราชุนคุณอื่นคุณชวริตยงใจยุทธ
คืออดีตนายกรัฐมนตรีทั้งหมดซึ่งทางคุณศิระเขาก็บอกไปบอกอย่างชัดเจนว่า มันไม่ใช่อะ
เพราะว่าเด็กที่มันจะต้องการที่จะมาวันนี้เด็กคือเด็กมันจะต้องเอาคนรุ่นใหม่หรือเปล่า
เขาก็ว่าอย่างนั้น ในขณะที่หลายคนก็จับตามองคณะราษฎร
ทำไมถึงหลายคนถึงต้องไปจับตามองคณะรัศดร
เพราะว่าแก่นำออกมากันหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาเลยอยากจะเห็นว่าจุดต่อไปของคณะรัศดรเขาจะทำอะไร
วันนี้เพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
แล้วก็ข้อเรียกร้องในเวลา สิบหกนาฬิกา
ที่สนามราศดรก็คือสนามหลวงนี่แหละ

เขาเปลี่ยนเป็นสนามหลวงเป็นสนามรัศดรกันพวกเขาเรียกกันอย่างนั้น
กลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
เขาก็ได้จัดแถลงข่าวชี้แจงกรณีปะทะกับเครือข่ายรามกำแหง
ซึ่งมันมีภาพออกมาอย่างนี้ว่ามีการโยนลำโพง
มีการโยนลำโพงใส่กันบ้างมีเหตุความรุนแรงบ้าง
เขาบอกว่าเอ้าทำไมไปทำกับเด็กอย่างนั้น
นะครับเขาบอกว่าเนี่ยมันมีการปะทะกันนะที่รามกำแหงเนี่ย
จนมีนักศึกษาเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยซ้ำไป
แล้วก็มีการประกาศจุดยืนนะครับเขาก็มีการระดมพลเหมือนกัน
แสดงว่าจะมีม็อบสองม็อบนะฮะถ้าเราดูดีเนี่ย
เขาก็มีการระดมพลเขาบอกไอ้จุดมุ่งหมายของการระดมพลครั้งนี้
เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
เขาจะชุมนุมใหญ่กันวันที่เก้าพฤศจิกายน
แต่เขาจะไปชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
เวลาสี่โมงเย็นหรือสิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
เขาบอกเลยครับทางด้านพานสุวรรณนะครับ
คุณพานสุวรรณเนี่ยเขาเปิดเผยว่าในนามของภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
พวกเราต้องขอโทษสังคมที่เกิดความรุนแรงขนาดใส่เสื้อเหลือง
รับว่าผิดพลาดตกเป็นเหยื่อของความยั่วยุของอีกฝ่ายหนึ่ง
วันนี้พวกเราเลยต้องมาพูดความจริงที่ในโซเชียลได้ลงข่าวบิดเบือน
มีคนไปบอกว่ามีการใช้ความรุนแรงมีการทุ่มลำโพงลำโพงอะไรอย่างนี้นะครับ
เขาบอกว่าโซเชียลเนี่ยได้ลงข่าวบิดเบือนแล้วก็ตัดต่อภาพ
ซึ่งงานในวันดังกล่าวนะครับ ตนประกาศจะจัดงานมาเกือบอาทิตย์แล้ว ครับ ค่ะ
และเพิ่งมารู้ภายหลังว่ากลุ่มรามกำแหงเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
เขาก็จะจัดงานในวันเดียวกันก็คือเอาง่ายคือชนกันอะ
ส่วนกรณีที่มีคนพูดกันเยอะหนาหูทั้งในออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นี่
คืออันนี้คือการทุ่มลำโพง คุณดูนะฮะ
กี้นี้จะมีการทุ่มลำโพงเกิดขึ้นเนี่ยใส่ผู้ชุมนุมเนี่ย
ผู้ชุมนุมเป็นนักศึกษาผู้หญิง เขายืนยันว่าไม่เป็นความจริง ไม่เป็นความจริง
เพราะอะไรกล้องวงจรปิดของมหาวิทยาลัยเนี่ย
สามารถบันทึกภาพได้ว่าน้องแบมเนี่ยเดินสะดุดล้มเอง
ดูสิคะนี่สะดุดล้มเองค่ะ
นี่ค่ะเข้าไปเต็มเต็มสะดุดล้มเองอะเมย์คำให้เต็มเต็มค่ะ
ล้มเองค่ะนะคะนะครับแล้วก็ไม่ได้โดนลำโพงทุ่มใส่อย่างที่มีการกล่าวอ้าง

ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
ก็ได้ลงนามในหนังสือร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติเนี่ย
ได้นำเสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวพร้อมด้วยบันทึกหลักการและเหตุผล
บันทึกวิเคราะห์สรุปสาระสำคัญแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการดำเนินการตามมาตราเจ็ดสิบ
คุณจะบอกสาระสังคังนี่ไม่ได้นะ

ไม่ได้นักข่าวตอนเที่ยง ที่จะต้องนั่งคอตรงแล้วก็แบบว่านั่งอ่านนึกออกไหม นะฮะ ปรากฏว่าณวันนี้เนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีการนำเสนอต่อรัฐสภาพิจารณาเรื่องด่วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ
แล้วก็จะมีร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติเนี่ย
มีเจตนาคือตอนนี้เขาจะมีการประชามติกัน
เราจะเห็นมีคำว่าประชามติประชามติ
โดยพรีเซนเตอร์ประชามติเนี่ยคือใคร
คือคุณภัยบูลไงเห็นไหมก็จะเที่ยวไปทุกรายการเลยบอกว่า
เฮ้ยวันนี้เรามาประชามติดูซิว่าคนเนี่ยจริงแล้วต้องการอะไร

ก็ตอนนี้เขากำลังเสนอเสนออยู่ว่าไอ้ประชามติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า

คนไปเลือกตั้งมันมีอยู่เป็นหลายสิบล้านคน
ถ้าสมมุติคนไปลงไปเลือกตั้งว่าเฮ้ยเราจะเอาแบบว่าไม่ต้องแก้อะไรอย่างนี้
ไปดูว่าเสียงส่วนไหนเยอะกว่ากันที่เขานำเสนอกันอยู่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาจะว่ากันยังไง
อันนี้คือฝั่งของผู้ใหญ่ว่าเออเนี่ยมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
ว่าเราไปลงประชามติกันคือทุกคนเนี่ยไปทุกคนใช้สิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของคุณเนี่ย
ลงประชามติว่าคุณจะเอาแบบไหนกันซึ่งเราก็ต้องดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า
แล้วก็มีเจตนาเพื่อประโยชน์ของประชาชนเขาบอกอย่างนี้นะครับ
ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถแสดงเจตจำนง
ผ่านการออกเสียงประชามติทั้งกรณีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล
แล้วก็การตัดสินใจของคอรมอเพื่อหาข้อยุติในประเด็นปัญหาที่สำคัญ
แห่งราชอาณาจักรไทยแต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าให้เราตัดจับตามองการเมือง
การติดตามกันว่านายกตู่จะได้เป็นนายกต่อหรือเปล่า

ปุ๊กกี้ชะลาลาลาล่า

นี่ทุกคนจะตั้งใจฟัง ณวันนี้ครับไม่ยอมรับและไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ของรัฐบาลอันนี้คือเขาแถลงออกมาแล้วนะฮะ และก็จะไม่เข้าร่วมใดๆทั้งสิ้นโดยยืนยันว่ารัฐบาลจะต้องทำข้อเรียกร้องสามข้อที่เขาเรียกร้องมาตั้งแต่ต้นเท่านั้นโดยแกนนำเนี่ยได้กล่าวว่าจุดยืนดัง เห็นด้วยนะฮะ

ยืนจะไม่ยอมรับแล้วก็จะไม่สังฆกรรมกับคณะกรรมการที่ฝ่ายรัฐบาลจัดตั้งขึ้นและขอยืนยันว่าปัญหาทั้งปวงของประเทศชาติจะเริ่มต้นไม่ได้เลยหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันนี้คือสิ่งล่าสุดแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่ามีการชุมนุมเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงนะฮะณตอนนี้ ค่ะ ครับผมนะฮะเอาไปที่คุณปุ๊กกี้นะครับก็ล่าสุดนะฮะวันนี้ศาลสั่งจำคุกนะครับจริงๆแล้วตล

ไปฟังคำพิพากษาในคดีพนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องในหงเจิ้งอี้ชาวไต้หวัน
นายชนลวิทย์นะฮะแล้วก็คุณปุ๊กกี้เนี่ยนะครับในข้อหาร่วมกันสมคบกันค้ายาเสพติด
สมคบความผิดฐานฟอกเงินแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินนะครับ
โดยคดีนี้นะฮะจำเลยสามคนแรกให้การรับสารภาพ
ส่วนจำเลยอีกสามคนปฏิเสธนะฮะอายการแยกฟ้องใหม่
ซึ่งอยู่ระหว่างรอการพิจารณาของศาลอีกทีหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้นะฮะเมื่อถึงเวลาที่สารพิเคราะห์แล้วก็มีปัญหานะ
วินิจฉัยจำเลยทั้งสามคนกระทำผิดตามฟ้องจริงหรือไม่
โดยโจทย์นั้นได้เบิกพยานเป็นตำรวจให้การตรงกันนะครับว่า
จำเลยทั้งสามนั้นทำผิดตามฟ้องแล้วก็มีหลักฐานแน่นหนาครับ
มีน้ำหนักรับฟ้องได้รวมทั้งไม่มีเหตุใดนะฮะที่จะต้องมากันแกล้งจำเลย
จึงเชื่อเบิกความตามจริงนะฮะในส่วนที่จำเลย สองถึง
เบิกความว่าไปซื้อยาเสพติดมาจากนายศักดิ์ชัย
ทำให้ภายหลังตำรวจสามารถจับกลุ่มนายศักดิ์ชัยจำเลยที่สี่ดำเนินคดีได้นะครับ
แต่ทางตำรวจเองเนี่ยได้วางแผนจับกลุ่มจำเลยที่สี่เอาไว้อยู่แล้วนะฮะ

จึงถือว่าจำเลยที่สองและที่สามนั้นไม่ได้ให้ข้อมูลสำคัญอะไรสู่การจับกลุ่ม
คือตอนแรกกล่าวว่าไปแถลงแบบนี้นะฮะแล้วก็จะได้ลดหย่อนโทษ
จริงเขาจะมีข้อ เป็นประโยชน์ ให้การเป็นประโยชน์อะไร
แล้วก็เหมือนจะมีเขาเรียกเป็นกฎหมายข้อหนึ่งอะซึ่งแบบถ้าเกิดไปชี้ว่าใครเป็นคนแบบเออ

แต่นี่คือตำรวจก็บอกว่าไม่เกี่ยวเขาไปจับเองนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับสารท่านก็พิพากษานะครับ
ว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน
ก็ให้ลงโทษทุกกรรมนะครับจำคุกจำเลยที่หนึ่งจำนวนยี่สิบห้าปี
ปรับสองล้านห้าแสนบาท จำคุกจำเลยที่สองและสามตลอดชีวิต
ปรับคนละสามล้านหกแสนบาท แต่ว่าจำเลยนี่นะฮะให้การเป็นประโยชน์
ลดโทษได้กึ่งหนึ่งครับคงเหลือจำคุกจำเลยที่หนึ่งทั้งหมดสิบสองปีหกเดือน
ปรับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทลดโทษจำเลยที่สองและก็สามนะฮะ
คงเหลือจำคุกสามสิบแปดปีเก้าเดือนปรับอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาท
หากไม่ชำระค่าปรับให้กักขังแทนค่าปรับนะฮะแล้วก็ให้ริบของกลางด้วย
นั่นแหละ นี่คือคุณปุ๊กกี้นะฮะคือเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเลยเป็นคนละคนเลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ลองกลับไปดูภาพปุ๊กกี้นิดนึงฮะเนี่ยดูสิ เหมือนจำไม่ได้อะ นี่คุณปุ๊กกี้ จริง
คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะแล้วลูกอะเออลูกเขาใครเลี้ยงเธอก็ไม่รู้อะ
สงสารเงินนะลูกอะเนี่ยคุณดูปุ๊กกี้ปุ๊กกี้ ซึ่ง นี่นี่รูปเดิม เขาบอกว่า
จริงแล้วคุณปุ๊กกี้เนี่ย เป็นนักร้องดังยุคเก้าศูนย์ ถ้าใครติดตามมาแล้ว
เขาก็ถึงช่วงที่ดังนางดังจริงเลยนะฮะเป็นนักร้องดังยุคเก้าศูนย์เลย
ณวันนี้อย่างที่หลายคนเนี่ยก็เลยอยากจะรู้จักว่าบางคนไม่ทัน
บางคนเนี่ยไม่ทันปุ๊กกี้ปุ๊กกี้เนี่ยจริงแล้วมีชื่อจริงว่าปริศนาพลายแสงนะฮะ
แล้วก็เป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียปัจจุบันอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาจบการศึกษาจากออสเตรเลียนะฮะโดยผลงานเขาเนี่ยเริ่มวงการบันเทิง
ด้วยการแสดงมิวสิกวีดีโอนะฮะเป็นซีรีส์ในอัลบั้มของคุณสอนรามเทพิทักษ์
ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ร้องเพลงประกอบละคร
เงาราหูทางช่องสามในเพลงคงมีสักวันนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกเขาเป็นนักร้อง
แล้วก็ชีวิตความรักของเขาอะสามครั้งอ่าไม่แต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะ
ว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้างเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของทาง
เขาแยกกันอยู่ไปแล้วนะครับ เอ้าเดี๋ยวช่วงหน้า อะไรเนี่ย อืม
พี่หนุ่มลองอ่านหน่อย อืม คนไทยปลิด สอนทำอาหารต้มยำกุ้ง เขาบอกต้มยำ

อันนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่เดี๋ยวต้องลองอ่าเดี๋ยวกลับมา

เพจสอนทำอาหารระดับโลก
ทำต้มยำกุ้งใส่ถั่วงอก

เพราะปกติก็ต้องใส่ ไหน ลบคลิปทิ้งเลย
ไปดูหน่อยไปดูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวรอนี่ก่อน

ฉันอยากซื้อมาก มิสทีนนะ
นี่นะผมกดเลยนะเขาเขาซื้อเพิ่มแล้วนะ

อ้าว เอ๊ะ บางทีเราก็ต้องดูนิดนึงนะเรากำลังกดนะ ค่ะ ค่ะ
นี่มีมัสรูมเขาใส่เห็ดอยู่แล้ว
เขาใส่เห็ดเห็ดแล้วก็ใส่พริก
นี่พริกหยวกก็ใส่เหรอน้อง

คือคลิปนี้ถูกวิภาควิจารณ์มากนะครับในโลกออนไลน์
หลังเพจทำอาหารชื่อดังจากอเมริกา
ได้นำเสนอวิธีทำต้มยำกุ้งเมนูยอดฮิตของคนไทย

ว่าเชฟนั้นใส่ถุงงอกขิงพริกหวานพริกป่นด้วย

ก็เลยทำให้หลายคนที่เคยกินต้มยำกุ้งรู้สึกรับไม่ได้จริงนะฮะ
ผ่านเข้าไปคอมเมนต์แบบรัวอย่างไรก็ตามคลิปนี้ถูกลบออกไปแล้ว

หรือเขา adapt เอา เอา adapt เอา adapt ของเขา อืม เหมือนหรือเขามากินเกาเหลาบ้านเราก็

ขนาดสูตรคนไทยเองยังเปลี่ยนเลยกะเพรายังใส่ตั้งเยอะแยะใส่ถั่วฝักยาวก็มีกะเพราอะ เนี่ยเป็นต้มยำกุ้งเขาว่างั้น โอ้นี่หอมนะ โอ้ใส่
หอมแดงนะ หอมแดงนะใหญ่ใหญ่นะ หอมแดง เขาอาจจะไปประยุกต์จ

ถ่ายทำรายการออกอากาศสดนะฮะคุณคุณต้องปิดเสียงโทรศัพท์นะครับ คุณนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบว่า
นะ ก็อาจจะอร่อยเขาก็ได้เนอะ ก็อาจจะเป็นของเขาเป็นแนวของเขาอะ แต่เรียกเป็นต้มยำไงก็เลยอาจจะนิดนึง เรามาดูเด็กป สี่ดีกว่า วิ่ง วิ่งหน้าตั้งอยากจะ ทำไมฮะ วิ่งไปไหนคะ
รู้เป็นยังไงวิ่งหน้าตั้งทำไม บอกสิทำไม เด็กป สี่ วิ่งหน้าตั้งเลิกเรียนหกโมงเย็นรอยายมารับกลับบ้าน ชิงช้าแกว่งเอง ก็ไม่รู้เขาให้อ่านฉันอย่างนี้ไงคุณดูนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ผู้สื่อข่าว แล้ว ยังไง
เขารายงานอย่างนี้ครับว่ามันมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นฮะ เออลมมันพัด ลมมันพัด นี่พูดพร้อมกันเลยลมมันพัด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
ไหมดิ ไก่ไก่หอนด้วย เออไก่ขันด้วย ไก่ขัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันอื่นไม่อันอันซ้ายสุดไม่เนาะ ขยับ ตัดมาทางไงนะ ไม่ใช่ ตัดภาพมาที่ฉันหน่อยสิ ตัดภาพ แองจี้ มึงคิดว่า
ว่างต้องมานั่งอ่านข่าวชิงช้าหมุนคุณแม่อะเมื่อกี้คุณแม่ยังวิเคราะห์อยู่ สรุปแล้วคือเอ๊ะเราเองเนี่ยต้องถามตัวเองเราว่างพอที่จะแบบมานั่งอ่านข่าวชิงช้าหมุนไปหมุนมาเพื่ออะไรประโยชน์ของฉันเพื่ออะไรก่อน คุณแม่เด็กมันน่ากลัวนะมันกลางค่ำกลาง
คืนแล้วชิงช้ามัน ไก่ขัน เพราะอะไรอะคุณแม่คุณไม่ต้องหาคำตอบเพราะคุณในฐานะ เอาทำไมไก่หอนอะมันคือ เออไก่ ไก่
กัน วันดีคืนดีให้อ่านข่าวอะไรวะหมาตกน้ำกูเอาตายแล้วกลับไปฉันมานั่งดูรีลาตอนแล้วกูทำ

มองไม่เห็นโคโคนัตแต่ว่าเมื่อกี้ป้ายตัวเป็นปัง
จะไม่ยอมอ่านข่าวบ้าๆบอๆอีกแล้ว เดี๋ยวรอดู จริงเหรอ ฮะ
นายดูอยู่นะ นายเลือกข่าวมานะ อันนี้นายเลือกข่าวนะ จริงก็ดีก็อ่านได้สิเธอ เขาบอกว่านี่ความน่าสนใจคือ ยายของเด็กเนี่ยเขาเปิดบอกว่าหลานเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยเปิด โอ้ที่อ่าน
สวิงคืออะไร ฮะไม่รู้ก็สวิงตักปลา

ตามความเชื่อมาช้อนขวัญมาช้อนขวัญ รับขวัญหลานเพราะหลานเจอปุ๊บหลานกลัว ช้อนขวัญ
เข้าใจแล้ว นี่สวิงช้อนไข่นึกถึงเพลงพี่ปามี่เลยอะ
ก็ใช่ไงขวัญเอยขวัญมา เออเนี่ยเลย
แต่เห็นคุณปามี่กับคุณแอฟเขากอดกันนะโอ้โห น่ารักนะ น่ารักจังเลย

แต่เด็กคงเก่งนะเห็นไหมคุณถ้าเป็นเจ้านายเลือกปุ๊บ ไม่จบ ไม่จบนะ

ฉันเป็นแองจี้เรื่องจ่อเนาะ จ่อด่าถึงพรุ่งนี้เลยจริงๆนะ

นี่ข่าวรถเมย์อันนี้เป็นความน่าสนใจ

มีค่ะอันนี้ความน่าสนใจมีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องเปิดโบนัสสิบโรงงานแหมปลาย

พี่ดูอันนี้เขาบอกว่าเขาจ่ายให้ลูกจ้างแบบหนัก
แค่เงินเดือนให้อยู่ถึงสิ้นปีนี้ก็บนแล้วเนาะ
ขึ้นทั้งโบนัสแล้วก็ขึ้นทั้งเงินเดือนด้วย

สถานการณ์ปัจจุบันเราอาจจะรู้สึกว่า

พ่อค้าแม่ขายขายกำไรน้อยลงหมดทุกอย่าง
กิจการก็เลิกจ้างพนักงานกันไปก็มี

มีการลดเงินเดือนบ้างบางที่แต่

โรงงานที่ได้รับโบนัสเพิ่ม
แล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้ด้วยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ

อันนี้บอกจ่ายโบนัส ห้าจุดห้า เดือน

ปรับเงินขึ้นอีก สามจุดสอง บวก
โอ้โหจริงเหรอนี่ให้ ทำไมเขาถึงให้

สรุปตัวเลขโบนัสอันนี้สองเดือน
เงินบวกพิเศษ สี่หมื่น บาทค่ะ

ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงปีใหม่แล้วก็สงกราน
สรุปตัวเลขโบนัสสี่เดือนค่ะ
บวกเพิ่มพิเศษอีกสามหมื่นบาทไปเลย
เดือนบวกเงินพิเศษ สองหมื่นแปดพัน
เดือนบวกเงินพิเศษ สองหมื่นแปดพัน บาท

สรุปตัวเลขโบนัสปีก็เพิ่มเข้าไปก็เป็น สามจุดแปด เดือน
เงินบวกพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สงกราน สามพัน บาทเงินขึ้น สาม

ให้ยังไงคะ คุณให้ไหมปีสิ้นปีให้ไหม ไม่ให้

เจริญมดเออเจริญมดแล้วก็ดีวัน

นี่ออกเจริญมดน่ารักออก

ดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจริงๆฉันจะเปิดจริงๆเดี๋ยวฉันจะเปิดแล้วฉันจะเปิดแล้ว
จริงบริษัทเดี๋ยวตอนจบเนาะรายการตามประชาชน

ลูกน้องฉันซื้อรถซื้อบ้านใหม่ฉันยังใช้รถเก่าอยู่เลย

ปรับเงินขึ้นอีก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาสิคะ

สาวเผยประสบการณ์เดทแรก

เขาบอกเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันนะครับ

พร้อมกับระบุนะฮะว่านัดเดทแรกดูมันพามาสิตอนนี้เลิกกับมันไปแล้ว นี่ เลิกแล้วค่ะต่อมานะเจ้าของโพสต์ก็บอกว่าภาพนี้แค่โพสต์เอาฮาเท่านั้น อืม

ทริปแรกกับหนุ่มรักธรรมชาติก็เป็นแบบนี้แหละ

สามารถไปด้วยกันได้หรือเปล่า
เนี่ยอันนี้เดทแรกถ้าเกิดเขาพาคุณไปแบบนี้คุณไปไหม

ไม่ใช่แรกที่รู้จักกันบอกว่าไปเดินป่ากันไหม
พาไปดูคิงคองแบบใจเย็น

เป็นแบบระดับอาจารย์ที่สามารถที่แบบจะแบบรู้วิธีอะไรอย่างนี้
ไม่เดินกันไปสองคนมันก็ต้องมีคนนำไหมเธอ

โชว์เลยว่าเนี่ยเป็นเพื่อนนะมาอะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยฉันอ่านไปอ่านมาเขาบอกโดนัลด์ทรัมป์จะชนะนะ อืม เพราะรัฐใหญ่ๆยังไม่นี่ไงก็คือตอนนี้ที่เราที่เรามีการประกาศมาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบรัฐเล็กๆที่กัน ที่เขา
ถูกต้องดังนั้นเหลือรัฐใหญ่ที่แบบคะแนนยังนับกันไม่เสร็จ
เพราะฉะนั้นเขาก็ยังนำอยู่อีกถึง

ใช่ไหมแต่คุณแม่คิดลืมสมมุติเอาเปรียบเทียบอย่างกรุงเทพอย่างนี้
กรุงเทพถ้าแบ่งเขตแล้วมันเยอะกว่าต่างจังหวัดถูกไหม

แต่กรุงเทพอาจจะนับเสร็จถึงตีสี่ซึ่งมีความเป็นไปได้อีก สามสิบ คะแนนที่ยังไม่ประกาศ สามสิบ

ซึ่งสมมุติถ้าเกิดกรุงเทพเขตกรุงเทพชนะก็อาจจะเป็นคะแนน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวใครพลาดพลั้งเดี๋ยวส่งสองร้อยห้าสิบสวไปโหวตให้

โอ้โหคุณแม่ เห็นไหม

เดี๋ยวช่วงหน้าเตรียมนับถอยหลังวันแต่งงาน

วันนี้เขาเข้าไปแจกการ์ดในตึกแกมมี่

เขาเข้าไปแจกการ์ดในตึกแกรมมี่ เลยอะ
มาถึงยุคที่พิมพ์ริพายมาซื้อรายการเราแล้ว

ปกตินางคอยปะทะคารมกับดิฉันอย่างเดียว
แล้วทำไมทำไมถึงซื้อก้อย

ก็ต้องไปถามนางโทรหานางสิให้รุ๊ดโทรหาสิ

กิฟต์นี่นี่อุ้ยชอบมากเธอ

สรรพคุณนะสำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติ
บำรุงโลหิตบำรุงธาตุ
แก้อะไรเนี่ย มุดกิจฤดูขาว เนี่ยเหมือนรถเมย์วันนั้นเลย

เรามาถึงยุคที่แบบจะต้องทำอย่างนี้กันแล้ว

ฉันว่าเธอกินดีกว่าเผื่อมีมดลูกในอนาคต
ไหนๆเธอก็จะเป็นเก้งแล้วเธอลองเปิดกินดูฉันไม่ผิดนะ

เปิดกินนะฉันไม่ได้ว่านะ

เมื่อก่อนนี้เราย้อนกลับไปสมัย

ชุดนี้นะมันเซฟรัดรูปดีดูสิฮะดึง
งจี้อันนี้ถามจริงฉันไปนครพนมมาไปตรง
ลานลานพญาศรีสัตนคราชอะ เขาถามฉันว่ายังไงเธอรู้ป่ะ

ดาราเขาใส่ส้นสูงเยอะกันไปเหรอทำไมอะพี่มดดำก็ใส่ส้นสูง
ก็หน้าก็ใสดิทำไมไม่เห็นมีฝ้าไม่เห็นมีกะเลยว่ะ

สินค้านี้พี่ไม่จับพี่ไม่จับเลยไม่จับยังไงไม่จับ

สักพักเดียวหลังจากนั้นไม่นานเลย

มุดกิจแปลว่าอาการที่เกิดเฉพาะในสตรี
โดยเกิดจากมีสารคัดหลังที่ผิดปกติขับออกมาจากช่องคลอด
โดยสารคัดหลังนี้จะมีลักษณะผิดปกติไปจากเดิม
ซึ่งมีสีขาวมีกลิ่นคาวและมีปริมาณเพียงเล็กน้อย
ทั้งนี้เป็นสารคัดหลั่งนะคะ
มากขึ้นข้นหรืออาจจะเป็นมูก

ก้อยรัชวินหน่อยดีกว่าวันนี้เขาไปแจกที่ตึกแกรม
เขาไปแจกหลายที่ด้วยนะฮะวันนี้เรียกว่าตื่นเต้น
วันเดียวกับน้องเลยน้องให้การ์ดกัญชัยหรือยัง

เธอติดอ่านข่าวอู่ยี่สิบแปดนี่คนแต่งงานเยอะมาก
เสาร์อาทิตย์ เสาร์วัน ไปได้ ไปได้เนาะ
วันเสาร์พฤศจิกาพฤศจิกาอ๋อโอเค
อืม อืมไปถึงวันพี่หนุ่มไม่อยู่ เดี๋ยว ไปไป
อย่าไปคาดหวังน้อง โอ้
ฉันต้องไปอยู่แล้วใครไม่ไปก็เตรียมเห่า
พี่ต้องถ่ายภาพหนูเดี๋ยวรถเมย์ถ่ายภาพคู่สองคนนี้ลง

จริงแล้วตอนเย็นเราก็ไปงานอีก้อย แต่ก็เห่าจริงนะเนี่ยไม่ได้นะ
หนุ่มนัดกับฉันไว้แล้วใช่ไหมฮะว่าเดี๋ยวจะเสร็จตอนกลางวันไปงานรถเมย
ตอนเย็นเรากลับมาพักแป๊บนึงแล้วเป็นไงก้อยตอนเย็น
ตอนนั้นยังไม่รู้ตอนยังไม่รู้เขายังไม่ได้บอกอะไรมาเลย
โดยก่อนหน้านี้ก้อยได้อัปเดตว่าเตรียมงานไปแล้วก่อน

สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ภาพว่าว่าว่าที่เจ้าสาวเนี่ยคล้องแขนว่าที่เจ้าบ่าวในชุดไทย
งานนี้ทำเอาหลายคนที่เห็นภาพเนี่ยลุ้นไปด้วยเลยว่าชุดจะออกมาสวยหล่อแค่ไหนนี่ไง
นี่ ไม่ตื่นเต้นป่ะ ตื่นเต้นป่ะใกล้ถึง
อืมนิดหนึ่งเริ่มแล้ว

พูดในรายการนั้นมีสามสี่คนคุณแม่ดูสวยมากเลยนะ

ผู้ชายแวะเวียนเข้ามาเดี๋ยวคนนั้นคนนี้
ฟันให้ทุกวันทุกเช้านี่แปลงฟันอย่างเงี้ย จนวันหนึ่งอะกิจบอกว่าอะไรวะ
รู้ป่ะวันหนึ่งเขาก็ร้องเพลงแบบผู้หญิงเนี่ยกิจบอกว่าเนี่ย
คนที่ร้องเพลงนี้คนสุดกิจศรีภูเศษบอกฉันว่าไงรู้ป่ะ
คนที่ร้องเพลงมาช่าเนี่ยคนสุดท้ายคือตีร้านกระเทียมนะมึง
กูเลิกเลยค่ะกูโกเว้นก่อนค่ะจริง
มีคนก็อยากรู้ตั้งแต่วันก่อนแล้วว่าเอ๊ะคนที่พี่มดดำพูดคือใคร
แต่ถ้าสมมุติกัญชัยหลุดมาปุ๊บฉันก็มีของเธอเยอะเหมือนกันอะมา
คนละดอกมา พี่หนุ่มก็ไม่สนใจหรอกคุณแม่มัน
เขาสนมึงยิ่งมีลูกแล้วต้องยิ่งสน ยิ่งมีลูกสาวจะต้องยิ่งสน
ไม่มีอะไรมากระทบผมแล้วไอ้เรื่องพวกนี้ ผมเป็นคนดีแล้ว
ผมเป็นคนดี โอเคเราสงบศึกจบแค่นี้
แหมอุ้มกุมความลับกันเองทั้งคู่ ทำไมจับมือปุ๊บแล้วเอานิ้วเขี่ยอย่างงี้
เอ้ามาอีกเรื่องหนึ่งหูคนนี้เผลอแป๊บเดียวค่ะ
ยอดไอจีแบบว่า แซงง่ายชมพู่ไปแล้วใช่ไหม
คุณใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะกระแสแรงดีไม่มีแผ่วจริง
ต้องยกให้สาวคนนี้ค่ะใหม่ดาวิกา
ล่าสุดยอดติดตามในอินสตาแกรมก็พุ่งไป สิบสอง ล้าน ฟอลโลเวอร์ แล้วค่ะ
แซงหน้าซุปตารุ่นพี่อย่างคุณชมพู่อารยาที่มีผู้ติดตามสิบล้าน
ไปเรียบร้อยแล้วนะคะรวมทั้งยังหายใจรถต้นคอเบอร์หนึ่งตลอดการ
อย่างคุณอ้ำพัชราภาด้วยที่แบบว่ามีคนติดตามอยู่สิบสองล้านสองแสนคน
อืมนะครับ คุณซาร่าส่งข้อความบอกอ่านว่ามุตกิจวันหลังจะได้อ่านถูก
คุณซาร่าไม่ใช่ซาร่าซิงกินี่ ซาร่าทานตะวัน
อ๋อส่งมาหาพี่หนุ่มตกใจว่าน้องซาร่า
ไม่ใช่น้องซาร่า อยู่ในทวิตเตอร์คุณซาร่าก็บอกมาบอกว่าอ่านว่ามุตกิจอยู่ในทวิตเตอร์
วันหลังจะได้อ่านถูกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะอ่านถูกเลย เข้าใจ
คืออะไรเรายังไม่รู้เลยจริง ใช่ตอนแรกรู้ว่าฤดูขาวคืออะไรรู้
แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าข้างหน้ามีคำว่ามุตกิจด้วย มุตกิจฤดูขาว
นี่นี่อ๋ออ้ำสิบสองล้านสองสิบสองล้านสองแสน
ใหม่สิบสองล้านแล้วไอ้ใหม่มันขึ้นมาเร็วเหมือนกันเน

พี่ชมตอนนี้มีอยู่ สามอันดับแรกของประเทศไทยอะ
นี่สิบสองล้านพี่ชมมีสิบล้านสองแสน
อันดับหนึ่งอย่าไปนับสิลิซ่าแบ็คพิงมันเป็นแบบว่า สี่สิบเอ็ด อย่าไปนับ เออลิซ่านั่นก็เป็นเป็น
เป็นแบบว่าระดับโลกไปแล้วอะ ระดับโลก
ใช่เรานับอ้ำพัชราภาเนี่ยอันดับแรกสิบสองล้านสอง
คุณไอ้ใหม่สิบสองล้าน แบมแบมสิบเอ็ดล้าน อ๋อ อ๋อน้องแบม น้องแบม สิบเอ็ด
ยาย่าอ๋อแสดงว่าชมพู่อยู่ที่อันดับหกอยู่แล้วนึกออกไหม
อันดับห้าคือยาย่าอันดับสี่ก็คือแบมแบม

ใช่แบมแบมก็คือคือเป็นเป็นนั่นอะเป็นระดับ

แพทย์นับประพายังติดอันดับเก้าอะ ใช่
แพทย์กับ แพทย์แปดล้านหกอะ คนตามเยอะนะ อ่า
มากกี้แปดล้านสองอืม
ผมผมยังอยู่แปดพันอยู่เลย
เยอะอยู่เกินกว่านั้นพี่หนุ่ม
ดูดิ อืม
ก็เป็นนางเอกกันเนี่ย คุณก้าวนะคุณก้าวสุพัสรา
เออเก้ายังแปดล้านกว่าเลยอะเออ
น้องก้าวก็เยอะใช่เนอะอืม

คุณแม่มีเยอะไปเขาก็ปิดการมองเห็นหมดแหละ

ตอนนี้ลงอะไรไปเขาปิดกั้นความมองเห็นหมดอยู่แล้ว

อืมก็เมื่อก่อนมันหนุ่มหนุ่มคืออะไรเหรอ?

อืมมันต้องจ่ายเงินเพื่อให้ ต้องจ่ายเงินเพื่อให้เขาดูไง

สมมุติถ้าจะลงอะไรอย่างนี้ทุกวันนี้เมื่อก่อนทุกคนได้เห็นหมดใช่ไหม

ถูกต้องไหมเธอจะลงขายของสมมุติเธอจะขายแชมพูเธออย่างนี้
คนก็จะเห็นทั้งหมด อ้าว ไลโอ แล้วยังไง คุณเออคุณ อ้าวหนุ่ม
เดี๋ยวคุณเอ่ยไม่ชัดผมก็เลยบอกให้ฟังแล้วยังไงต่อ
ไปต่อ คือสมมุติว่าลงไป ไม่สมมติผมลงไปอย่างเงี้ยอะเป็นยาสระผมนะครับไลโอนะฮะปึ๊บ หนูก็อยากรู้ต่อเลย

ใช่เหมือนเมื่อก่อนไลฟ์อย่างนี้เราทำไลฟ์กันอะ

แสดงต้องเขียนว่าที่ว่าสนับสนุนนั้นป่ะ
บางทีต้องซื้อดาวบางทีต้องเอาเงินไปจ่าย

วาวาเผยอยากเที่ยวรอบโลกเธอ วาวาก่อน

แล้วก็เล่นเป็นนางร้ายนะ

บอกอยากถ่ายละครอีกสักสามถึงห้าปีก็พอแล้วนะครับแล้วก็อยากจะเดินทางเที่ยวรอบโลก

นางก็เสียอยู่นางเสีย

ดูดูเห็นไหมล่ะก็นางโตเป็นสาวกันแล้วล่ะถูกไหมล่ะ
ใช่นี่นี่เห็นไหมล่ะ

อ่าไปแล้ว นี่

หนุ่มถ้าฉันเล่าของเธอน่ะ
จริงตั้งแต่ไปเอาไอ้นกเพนกวินเนี่ย

ไปดึง ท่อ ออกซิเจน เธอ ถามสินั่นน่ะพูดอยู่
ผู้อยู่ในร่วมเหตุการณ์เกือบครึ่งเนี่ยนั่น
แล้วพ่อก็แบบเอาไปทิ้งเอาไว้ที่นู่น

ใช่ไหมเนี่ยคือแบบเกเล
ประวัติตัวเอง นิวซีแลนด์ นั่นแหละหนุ่มแล้วหนุ่มล่ะหนุ่ม พี่มดไปเรียนที่ไหนมา อยู่นิวซีแลนด์เหมือนกัน มีคนถามว่านายแบบคนนั้นที่ทำให้คุณแม่เสียศูนย์เป็นหนุ่มอิมเมจใช่ไหม
เค ช่วงขาขึ้นมันก็ต้องมีบ้าง ช่วงขาขึ้น ช่วงขาขึ้น ต้องขึ้นให้ ช่วงนี้ฉันจะต้องคุยกับพจน์อานนท์
บ่อยเพราะพจน์จะขึ้นศาลเป็นอาชีพเธอนึกออกป่ะ เหนื่อย
เกิดมันไม่เคยขึ้นศาลเบรกก่อนจะกลับมาต่อฮะ จะกลับมา มา คุณเป้ยป

ต้อนรับลมหนาวใส่ขน fur กันสักนิดนึง พวกเราถ่ายแบบได้ ถ่ายได้ ใส่ไปไหนเธอขน fur ถ่ายแบบ ว่าจะใส่เดินไปเดินมา นาง

เขาเรียกว่าสวยฟาดนะเห็นไหมคนนี้สวยตลอดจริง

พี่เป้ยแบบแม้กระทั่งไปตื่นไปส่งลูกไปโรงเรียนก็คือต้องสวย

ดาราเวลาเขาไปส่งลูกเขาต้องแต่งหน้ากันเนอะ
ก็ต้องไปเจอแม่คนอื่นต้องสวย

สำหรับพีคพระรัสยากับตอสสินะ
ช่วงนี้มักมีโมเมนต์หวานมาอวดตลอด
ล่าสุดเนี่ยสาวพีคได้โพสต์ภาพคู่ที่ทำ

พร้อมแคปชั่นว่าภูเก็ตสบายค่ะซีส
นี่งานนี้ก็มีเพื่อนพ้องแล้วก็แฟนคลับ
เนี่ยพากันเข้ามาชมความน่ารักแต่มันก็น่ารักจริงอะ

โป๊ะแตกแชทหลุดนางเอกผลไม้แอบกินแฟนชาวบ้าน
ใครอะเนี่ยกำลังค้นหากันอยู่
ค้นหากันอยู่นางเอกชื่อผลไม้ ขอเวลาเขาสิขอเวลา ส้มมะนาว
แล้วก็ตอนนี้มีแชทหลุดด้วยด่ากันด้วย
น้องอย่าทำแบบนี้นะคะพี่รู้นะคะน้องเป็นคนแบบ

หมายถึงด่าผู้หญิงเหรอ ด่าผู้หญิงชื่อเป็นอะไรนะ ใช่

เหรอเหรอ ใช่รู้อีกแล้ว

ผลไม้คุณแม่ใครอะ
มีหลายคนอยู่นะ มะนาว

ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ